นักแสดงสาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่าต้องบอกว่าเป็นนักแสดงสาวสวยและหุ่นเสียมาก
สำหรับไอซ์อภิษดานะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าในจอเนี่ยจะร้ายยังไงไม่รู้
แต่ที่รู้คือชีวิตจริงดีดีล่าสุด
ควงหวานใจไฮโซหนุ่มแม็กซ์ไปเที่ยวไกลแถบยุโรปกันแบบสองต่อสองเลยนะคะ
ไล่กันไปตั้งแต่เมืองแฟชั่นอย่างมิลานประเทศอิตาลี
มาจนถึงเกาะในฝันอย่างซานโตรินีประเทศกรีส
ซึ่งงานนี้สาวไอซ์ก็ไม่พลาดนะคะที่จะแชะภาพทั้งคนทั้งวิวสวยมาอวดเหล่า ฟอลโลเวอร์ ลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัว
แล้วก็นะด้วยความที่ชีได้ชื่อว่าเป็นนางร้ายหุ่นเป๊ะ
ไม่ว่าสาวไอซ์จะใส่ชุดไหนจะเดรสยาวพิมพ์ลายสายเดี่ยวเดรสสั้นสีเหลืองสดใส
คู่กับกางเกงขาสั้นธรรมดาธรรมดา

ว่าคุณไอซ์มาลุคนี้ดูดีมากเลยนะ
คือไม่ได้ประโคมทุกอย่างเข้าไป
น้อยอะไรนะ เรียบ เออ ได้เลยได้เลย น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ โก้ โก้นะเออ
แต่ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เนี่ยเชื่อไหมว่า
ยังไม่ใช่ชุดที่ชาวโซเชียลเขาเทคะแนนให้ทั้งหมด
เพราะถ้าจะให้โดนใจจริงต้องชุดนี้เลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นพร้อมกัน
เป็นชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีเนื้อ
ใช่แค่กลืนไปกับสีผิวทำให้ดูเซ็กซี่เท่านั้นนะ แต่ความสรีระของชีนั้น ทรวดทรงองค์เอว fit and firm ทำเอาแม้แต่เพื่อนดาราสาวสุดซี้อย่างเอมมี่มรกตหรือว่าจะเป็นลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยอาสยามรวมไปถึงนักแสดงพิธีกรหนุ่มกันกันตถาวร
ยังอดเข้ามาคอมเมนต์แซวไม่ได้เลย
คือต้องบอกว่าถ้าพิจารณาดูดีเนี่ย

คือหุ่นเนี่ยเหมือนกับว่าปั้นมายังไงอย่างนั้น
แต่ไอซ์อภิษดาบอกเอาไว้เลยนะว่า

คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ออกกำลังกายหนักมาก

ปุ๊บ กล้ามท้องมาเร็วมากนะครับ

เขาไปคอมเมนต์เกินไปอย่างนี้เลยนะ